คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมังกร บินไปพม่า มาเก๊า ฮ่องกง ทัวร์เก้าวัดเจ็ดวัน
บอกเลยว่าชาวมังกรคนโสดสายหมู่จะได้มีเฮกับแต้มบุญที่สะสมมา
จะได้โชคลาภเข้ามาคู่กับการได้พบคนดีอย่างหลี
พร้อมวัตถุมงคลจากหลายสำนักที่พร้อมมือให้พนมสาธุ เพิ่มแต้มบุญกันไปอีก เก้า
สาธุอันดับสี่ราศีกรกฎเลือกคนคนข้นกว่าเข้มข้นในด้านความโชคดีจากบุตรหลาน
หากคนมีคู่บุตรหลานจะสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟนขึ้นรักกันตัวกลมเชียว
เฮ้ย รักกันตัวกลมเกลียว
ส่วนคนโสดจะได้รู้จักคนดีๆที่ผ่านมาทางญาติสนิทมิตรสหายให้ได้มีด้านตะมุตะมิมั่งนึกมั่งนึกอุ๋งตกหัวใจกันนิดหนึ่ง

อันดับสามราศีพฤษภหนุ่มสาวที่เข้าเลขสามต้องฟังทางนี้คนมีคู่แล้วต้องตั้งใจฟังให้ดี
เพราะมีเกณฑ์สละคานลั่นระคังวัดเอ้ยระคังวิวาแหมลุกจาง
ชาวพฤศพจะได้สละโสดสร้างครอบครัวของตัวเองขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นปึกแผ่นมั่นคงในชีวิตดีเลยทีเดียว
อันดับสองราศีกุมอยากเจอคนจริงใจละมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยอ๋อมีมี
ชาวกุมที่คอยขยุมหัวใจคนดีและคนหน้าตาดีอย่างหลีมีโอกาสให้หัวใจได้ลุ้นชุ่มกระชวยกับความรักครั้งใหม่
จะพบลูกผู้ชายคนดีฮีโร่ฮีโร่ลูกผู้หญิงเซ็กซี่ฮูเร่ฮูเร่พอเอาเป็นว่ามีโอกาสได้เปลี่ยนฐานะเป็นมีแฟนแล้วนะจ๊ะ
อันดับหนึ่งราศีมีนสำหรับดวงรักเลิกอันดับท็อปของช่วงนี้มีเลิกปุงปังได้เริ่มต้นสร้างครอบครัวของตัวเอง
คนที่คบกันมานานถึงเวลาที่พร้อมแล้วจะมีเกณฑ์ใกล้แห่ขันหมากแต่งงานเมื่อแต่งแล้วมีโอกาสจะมีเจ้าเบบี้ตัวน้อยได้อย่างทันใจ
หน้าที่เป็นสามีพันรยาและเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ได้เลย
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีรักเลิศเลิศหวานได้มากเดือนธันวาคมหวานกว่าน้ำตาลคือรักของเธอกับเขาแต่ช้ำคือเราเป็นเพลงของนิตยา